คุณผู้ชมครับมาตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยวัยหนึ่งขวบหกเดือน
คนนี้กันหน่อยนะฮะเป็นเด็กผู้ชาย
ที่คุณพ่อเขาโพสต์ในสังคมออนไลน์คือเห็นภาพแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
โอ้โหว่าแขนทำไมถึงบวมแล้วก็ดำอะไรขนาดนั้น นะ ค่ะ
คุณพ่อของน้องเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการไม่สบายเป็นผื่นอะไรพวกนี้
ก็เลยต้องพาเข้าโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็ต่อเนื่องช่วงวันที่เจ็ดกับแปดเมษายนเข้าไปช่วงกลางคืนวันที่เจ็ดเมษา
วันอาทิตย์วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ปัญหาก็คือว่าลูกต้องเสียบสายน้ำเกลือนะลูกอายุหนึ่งขวบหกเดือน
ทีนี้พยาบาลเนี่ยเสียบสายน้ำเกลือแล้วมันไม่เข้าเส้นเลือด
ไปเข้าใต้ผิวหนังแทน

ใช่ค่ะปล่อยให้บวมจนดำอย่างนี้
คือเด็กก็บอกไม่ได้เด็กก็ร้อง ว่าเจ็บ
ผู้ปกครองก็อาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไร
รู้กันอีกทีนึงว่าไอ้น้ำเกลือที่เสียบมันไม่เข้าเส้นเลือด
มันไปอยู่ใต้ผิวหนังของแขนเนี่ย
ก็นี่แหละฮะ ข้ามวันอะนะข้ามคืนอะ
จนแขนนี่บวมขยับไม่ได้

พ่อเนี่ยเขามองว่าทางโรงพยาบาล
ยังรับผิดชอบหรือว่าชี้แจงต่างไม่เต็มที่
มันยังไม่เคลียร์มันยังไม่ชัดเจน
ต้องรอให้ลูกเขามือเน่าก่อนหรือยังไร
ก็เลยโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อเรียกร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมนะครับ
วันนี้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะมีให้ฟังว่าชี้แจงว่าอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พ่อของน้องบอกว่าพอเกิดเหตุเนี่ยพยายามติดต่อขอพบ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แต่ได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่าให้รอติดต่อกลับ
ก็ทนไม่ไหวเพราะว่าลูกเจ็บลูกทรมานทนเห็นไม่ได้
ตัดสินใจโพสต์ลงเฟซบุ๊กเพื่อจะขอให้ทางสื่อมวลชน
หรือว่าสังคมออนไลน์เป็นกระบอกเสียงไปถึงผู้บริหารของโรงพยาบาล
ซึ่งพ่อของน้องให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ส่วนตัวคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายมาจากพยาบาล
ไม่มาตรวจดูว่าสายน้ำเกลือที่เสียบเข้าไปเนี่ยมันผิดปกติหรือไม่

หลังจากเสียบสายน้ำเกลือ เขาก็เข้ามาไม่ถี่หรอกครับ
จะเข้ามาก็ตรงนี้จะเป็นเตียงฮะลูกผมนอนอยู่นี่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไอ้ที่แขวนขวดน้ำเกลือ
เขาจะแล้วมันจะมีตัวเลขอะไรขึ้นอยู่เนี่ยเขาก็เข้ามาดูแค่ตรงนี้
ส่วนมือเขาก็ไม่ได้มาจับพลิกดูว่ามันบวมหรือว่ามันผิดปกติยังไง

และล่าสุดวันนี้ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
โดยท่านผู้มนุยการโรงพยาบาล รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดม
ได้ออกมาแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ก็แถลงเป็นเอกสารด้วยแถลงกับสื่อมวลชนด้วยโดยท่านผอนะครับ
โดยระบุว่าทางผู้บริหารของโรงพยาบาลได้รับทราบเรื่องตั้งแต่ต้น
แล้วก็รู้สึกเสียใจกับผู้ปกครองในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยขอชี้แจงเกี่ยวกับอาการในการรักษาเด็กชายวัยหนึ่งขวบหกเดือนดังนี้
โดยระบุว่าผู้ป่วยที่เป็นเด็กชายอายุหนึ่งขวบหกเดือน
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนตอนสามทุ่มห้าสิบสามนาที
ด้วยอาการผื่นแดงคันแพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นว่าแพ้ยาปฏิชีวนะ
และมีอาการท้องเสียร่วมด้วยจึงรับไว้ในโรงพยาบาล
เพื่อเฝ้าระวังระบบทางเดินหายใจและให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ
เพื่อแก้ไขภาวะขาดน้ำก็คือให้น้ำเกลือ
โดยพยาบาลเริ่มให้ สารน้ำที่แขนข้างขวาเวลาตีหนึ่ง
คืนวันนั้นก็คือตีหนึ่งคืนวันอาทิตย์ที่เจ็ดมันก็เข้าวันที่แปดแล้ววันจันทร์นะครับ
เมื่อเริ่มให้สารน้ำได้เข้าหลอดเลือดตามปกติ
จนกระทั่งเวลาแปดนาฬิกาของอีกวันหนึ่งนะครับ
ก็พบว่าบริเวณแขนข้างขวาบวมซึ่งคาดว่าอาจเกิดจากการเลื่อนของเข็มออกนอกเส้นเลือด
จึงทำให้สารน้ำรั่วเข้าสู่ผิวหนังได้

ก็ตอนแรกอาจจะเข้าถ้าฟังจากที่ทางโรงพยาบาลแถลง ชี้แจง อาจจะเลื่อน
มันอาจจะเลื่อนเคลื่อนอย่างนี้
แต่พ่อเขามองว่าจะเลื่อนจะเคลื่อนหรือไม่เข้าตั้งแต่แรกก็แล้วแต่

จริงการให้น้ำเกลือแบบนี้ก็ต้องมีพยาบาลมาดูเป็นระยะไง

ทางโรงพยาบาลนะครับบอกว่าเมื่อมีอาการแล้ว
กุมารแพทย์ก็ได้ตรวจประเมินตำแหน่งที่ให้สารน้ำ
ซึ่งพบอาการบวมแดงมีตุ่มน้ำแตกเป็นแผลได้ให้การรักษาเบื้องต้น
ด้วยการประคบเย็นยกแขนสูงล้างแผลทายาทุกวัน
ส่งตรวจอันตราซาวน์หลอดเลือดซึ่งผลการตรวจปกติ
ส่งปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งมือ
ตรวจรักษาพบว่าเป็นภาวะถุงน้ำในชั้นผิวหนัง
ลักษณะเหมือนแผลน้ำร้อนลวกไม่มีภาวะติดเชื้อหรือเน่าเสีย
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็จะติดตามกรณีนี้แล้วก็จะทบทวนเรื่องนี้
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุผิดพลาดซ้ำอีกยืนยันว่าจะไปขอโทษพ่อกับแม่เด็ก
และจะรับผิดชอบทุกอย่างตามที่พ่อเด็กร้องขอเพื่อให้เกิดความสบายใจกับครอบครัวของเด็ก
ค่ะ ตั้งแต่วันที่แปดเช้าตอนแปดโมงนะครับจนถึง วันที่สิบ
คือเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักสักตอนช่วงเย็นๆที่คุณหมอไปดูนะฮะ
เหตุการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นทางการแพทย์เราอธิบายก็คือว่าพอมีน้ำเกลือกไปแทรกเนี่ย
ก็จะมีในเรื่องของ การขาดเลือดของผิวหนัง
ซึ่งก็คือมันก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยครั้งแรกเลยก็จะมีอาการคล้ำๆลงก่อน

เข้าไป ถึงตัวน้องหรือว่าทราบว่าน้องเนี่ยมีอาการคือช้าไปแล้วมันก็เลยทำให้เกิดอาการนี้ถูกต้องไหมคะ ก็
จริงเท่าที่สอบถาม
ให้คุณพ่อยืนยันคือ
ทางคุณพยาบาลก็ว่าเข้าไปดูในทุกชั่วโมงเหมือนกัน
เพราะมีรายงานว่ามีบางทีตัวน้ำเกลือหลุดอะไรบ้าง
ซึ่งก็เข้าไปคือหลุดนี่หมายถึงว่าไอ้ตัวสายที่เข้ากับไอ้ตัวที่ติดกับตัวน้องเนี่ยหลุดอยู่ครั้งหนึ่ง
ก็เข้าไปดูตรงนั้นเขาก็ บอกว่าอันนี้ก็ได้ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับว่า
ไม่น่าจะมีเลื่อนหลุดเมื่อใดนะฮะ
คือจริงผมก็เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องไปซอยย่อยจริงนะฮะ
ว่าถ้าเป็นทางการแพทย์เนี่ยมีบันทึกไว้ไหม แล้วก็มีในส่วนของการที่ ได้คุยกับคุณแม่
หรือว่าผู้ที่ดูแลตรงนั้นอยู่ด้วยหรือเปล่าและคุณพยาบาลผู้ที่แทงเองนะฮะ
ก็คงตอนนี้คงเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับ ก็คงจะมีความ ครับยังไงฮะ รู้สึกว่าเป็น
ก็ได้ประสานว่าอย่างน้อยต้อง เราควรจะมีการที่ทางทางฝ่ายการพยาบาลอะไรเนี่ย
อาจจะมีการมา ขอโทษกับคุณพ่อคุณแม่
ผมก็ขอเรียนว่าที่ที่คุยกับคุณพ่อเบื้องต้นเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ก็จะได้ข้อสรุปสามข้อนี้นะครับ

ก็อยากให้น้องดูแลในห้องเดี่ยวพิเศษ

ข้อที่สองคือค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนเกินสิทธิ์หรืออะไรต่างๆ
คุณพ่อก็บอกว่าอันนี้มันก็เป็นภาระหนักของครอบครัวนะฮะ
ต้องมีคุณแม่มาเฝ้าคุณพ่อก็ต้องไปทำงาน
ทางโรงพยาบาลก็ยินดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้

อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ
เราก็ยินดีที่จะต้องดูแลรักษาต่อจนจนครบ

แต่ก็บอกว่าอยากให้สังคมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นความผิดพลาดเรื่องของตัวบุคคลนะ
ไม่อยากให้มองหรือว่าพุ่งเป้าเกี่ยวกับแง่ลบไปยังทางโรงพยาบาล
ให้มันเป็นเคสตัวอย่างไปนะเพราะว่าเด็กน้อยสำคัญอย่างที่บอก
เด็กก็พูดไม่ได้มันไม่เหมือนคนโตถ้าเป็นคนโตเจ็บนิดปวดหน่อย
วันนี้ครับเบื้องต้นผมก็ เสนอไปว่า ให้ดูแลลูกผมรักษาลูกผมจนหายแค่นั้นแหละ
แต่ส่วนว่ามันจะกลับมาปกติไหมอันนี้ก็ต้องรอกันรอดูกันต่อไป ครับผมแต่ว่ามันคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะก็มีแผลเป็น
ส่วนอาการของเด็กตอนนี้นะครับ
อาการบวมที่แขนเนี่ยตอนนี้อาการบวมก็เริ่มยุบลง
เหลือเพียงพวกแผลผิวหนังลอกที่เกิดจากภาวะผิวหนังตายบริเวณมือ
ซึ่งต้องรักษาด้วยการล้างแผลทุกวันแล้วก็ดูอาการอย่างต่อเนื่องต่อไป
ซึ่งทางแพทย์เขาก็จะรักษาให้อย่างต่อเนื่องแล้วก็บอกว่าจะดูแลให้อย่างเต็มที่
จนหายดี อืมแม่แต่เห็นแล้วก็น่ากลัวนะ ค่ะ
ใช่ก็ตอนแรกเป็นข่าวคนบอกโอ้โหน้องเขามือเน่าเลย
คุณหมอก็ต้องมาชี้แจงไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็จะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้นะคะ